เดี๋ยวพาไปดูที่บางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการมันมีโจรสายชิว
ชิลมากก่อเหตุใจเย็นมากแล้วก็มีการสูบบุหรี่
เพื่อดูลาดลาวก่อนก่อเหตุด้วย แต่วงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนนะคะ
เดี๋ยวชมพู่ไล่เลี่ยงให้ฟังนี่คือคนร้ายค่ะที่สวมเสื้อสีน้ำเงิน
เขาเหมือนกับกำลังเอาเก้าอี้พลาสติกมาวางไว้ที่บริเวณริมหน้าต่างของห้องพัก
ตึก ยี่สิบเจ็ด แฟลตการเคหะเมืองใหม่บางพลี
ในโครงการที่สี่อำเภอบางเสาธงสมุทรปราการนะคะ ทีนี้คุณผู้ชมจะเห็นค่ะว่าเขาเนี่ยเหมือนกับ
ใช้เก้าอี้เป็นแบบอุปกรณ์ในการปีนเข้าไป แล้วก็เพื่อที่จะไปลักขโมยทรัพย์สินมีค่าในห้องพักของผู้เช่า
แต่ทีนี้ก่อนที่จะมีการปีนเข้าไปคุณผู้ชมคะวงจรปิดจะจับภาพ
แล้วก็เห็นว่าเขาเนี่ยใช้เวลาในการยืนสูบบุหรี่เพื่อดูลาดลาวนานพอสมควร
ซ้ายมองขวาดูสิมีใครผ่านไปมาไหมมีคนแบบผ่านมาเห็นหรือเปล่า
ก่อนที่จะมีการวางเก้าอี้แล้วมุดเข้าไปใต้แสลนบังแดด อืม
ที่อยู่ใกล้กับพุ่มไม้หลังห้องพักอะค่ะนี่นี่นี่นี่นี่คือมุดเข้าไปแบบนี้ค่ะ
ก่อนจะมีการงัดไอ้ตัวบานเลื่อนกระจกหน้าต่างหลังห้องพักเข้าไปขโมยทรัพย์สินของเขา
แล้วก็หลบหนีรอยนวลนะคะ ทีนี้เบื้องต้นเห็นบอกว่าได้ทรัพย์สินไปกว่า สามพัน บาท
เบื้องต้นจากรูปพรรณสันฐานเพราะว่าคนร้ายรายนี้นี่ใบหน้าชัดเจนโอ้โหเสย ผมด้วยนะ เดิน ชิว
เดิน ชิวๆเสยผม เสยผมเสยผมใส่เสื้อบอลอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ทีนี้เข้าไปเขาบอกว่ารูปร่างหน้าตาก็ลักษณะรูปร่างท้วม ผิวสองสีค่อนข้างไปทางขาว ผมรองทรง
สวมเสื้อกีฬาแขนสั้นสวมกางเกงขาสามส่วนสีดำรองเท้าแตะอายุประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ปีนะคะ
ทีนี้ภาพจับภาพนี่พี่พี่คิงดูสิคือเหมือนมาหลายรอบ
เป็นประกาศเตือนภัยที่ทางแฟลตเนี่ยต้องติดที่บอร์ดเลยนะฮะ
ถูกต้อง คุณผู้ชมคือต้องเตือนชาวบ้านทุกคนลูกบ้านว่าต้องระวัง
แสดงว่ามาหลายครั้งมีทั้งแบบไม่ใส่เสื้อก็มีใส่เสื้อก็มี

โปรดช่วยกันจับตาคุณรู้หรือไม่บุคคลในภาพนี้คือใคร
ใครทราบบ่อแสแจ้งไปได้ที่ตำรวจสภบางเสาธงนะคะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุค่ะคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวได้สอบถาม
นายจิรภาษณ์วัยห้าสิบหกปี

ที่โดนงัดประตูเข้าไปแล้วก็ขโมยทรัพย์สินนั่นแหละ

เขาบอกว่าตอนตีสามของวันที่หนึ่งมิถุนายน
ตัวคนร้ายที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะตามวงจรปิดแล้วก็ตามภาพประกาศ
เหมือนกับมีการงัดหน้าต่างกระจกบานเลื่อนหลังห้อง
แล้วก็ปีนเข้ามาจุดนี้ค่ะจุดนี้เลยปีนเข้ามา
ก่อนจะมีการรื้อค้นแล้วก็หยิบเอาเงินสดไปประมาณ สามพันหกร้อย บาท
ทีนี้เขาบอกว่าเงินสดตัวนี้เนี่ยเขาทิ้งเหมือนกับเอาเงินสดไว้ในกระเป๋าสะพายสีดำ
คนร้ายรื้อเอาเงินแล้วก็โยนกระเป๋าเขาทิ้งด้วยนะ โยนไปทิ้งนอกห้องอะค่ะ อืม
ทีนี้ช่วงเกิดเหตุเนี่ยตัวผู้เสียหายบอกว่าคนร้ายเนี่ยย่ามใจมาก
เพราะว่าตอนนั้นตัวเองภรรยาแล้วก็ลูกสาวนอนหลับอยู่ในห้องพักอยู่เลย
คนร้ายก็ยังกล้าที่จะลงมือก่อเหตุมารู้ตัวอีกทีก็ประมาณสักตีสี่ได้อะค่ะ
ตีสี่ได้ภรรยารู้สึกตัวตื่นขึ้นมามาเห็นหน้าต่างถูกงัด
แล้วก็เห็นร่องรอยการบรื้อค้นทรัพย์สินภายในห้อง
ก็เลยแบบตกใจแล้วก็รู้เลยว่าโอ้โหโดนงัดห้องเข้ามาขโมยกลางดึกกลางดื่นแบบนี้
ทีนี้พอรุ่งเช้าตัวผู้เสียหายก็มีการขอวงจรปิดจากโครงการ
จนกระทั่งเห็นตัวผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินเมื่อสักครู่นี่แหละค่ะ
่องเข้ามาแบบโอ้โหเนี่ยงัดประตูหน้าต่างเขาเข้ามาแล้วก็มาขโมยทรัพย์สินไป
หลักฐานนี้อยู่ในมือตำรวจสภบางเสาธงเรียบร้อยแล้วนะคะ
หวังว่าจะมีการตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป
ลองฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยค่ะ ก็เอกใจแล้วแหละเออสงสัยต้องมีขึ้นแล้วแหละ แล้วแล้วยังไงต่อครับพี่ ก็ออกมาก็มาไปมาหาแหละมาหากระเป๋า
ว่ามันไปอยู่ไหนแต่ไปอยู่มุมนู่นมันเอาไปหรือคนที่มุมนู่น แต่บัตรอะไรมันไม่เอาไปนะเอาแต่ตังค์เอาเศษเหรียญกับตังค์ ไม่เท่าไหร่หรอก วอนตำรวจตามตัวหน่อยแล้วกันเพราะเชื่อว่าไม่มีอะไรภายใต้ดวงอาทิตย์ที่ตำรวจไทยทำไม่ได้นะคะ